ชื่อนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าบอกว่าจักรวาลมาเวลพ่อมดแม่มด
นี่คุณผู้ชมดูซะก่อนขึ้นชื่อมาก็รู้แล้ว
เป็นภาคต่อของสาวน้อยในตะเกียงแก้ว

ร่ายมนต์มาตั้งแต่สองห้าสี่ห้าจักรวาลพ่อมดแม่มดนะคะ
ส่งนางเอกพระนางให้มันดังมาทุกภาคเลย
วีรภาพปูปายาเติ้ลตะวันใบเฟิร์นพิชนกอย่างนี้

แล้วก็ล่าสุดค่ะได้สาวสวยหุ่นดีการนัชชามารับบทนำ
คู่กับภูมิภูมิเกียรติคนนี้น่ารักน่าหล่อ

ขวาสุดป่ะขวาสุดใช่ป่ะ

ภาคนี้ค่ะต้องตามหาตะเกียงกันให้วุ่นเลย
เรื่องราวความรักก็ต้องลุ้นนะคะ
พร้อมความหาคุณจำได้ไหมเรื่องนี้ไฮไลท์เลย
แม่มดทาฮิร่าและแมวน้อยชิคเคน

เวอร์ชันนี้ยังได้แคทริยานางเอกภาคแรกเนี่ย

ซึ่งก่อนละครจะออนแอร์ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขาไล่ตั้งแต่ภาคอีสานไปทุกจังหวัดเลยคุณผู้ชม

เราไปเดินทัวร์สายอีสานมาค่ะ
ไป เกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ
อุบลร้อยเอ็ด บึงกาฬอะไรไปไปมาหมดเลยค่ะ
เราก็มีหลวมตัวไปร้อยเอ็ดกับเขาด้วย
ไปเที่ยวเดียวเนี่ยไปกันเป็นสิบที่
แล้วเราก็ขออยากให้เหมือนแบบละครเรื่องนี้
ผู้คนชื่นชอบอยากให้มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยครับ

เมื่อกี้ไงตอนภาพสามคนมันจะมีคนขวานางเอกใหม่